มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอืมชอบไหมผัดหมี่โคราช

คุณใครก็ไปแล้วก็ต้องไปกินต้องไปแวะแม่งคุณไปไม่ถึงนะ
ใช่อร่อยจริงแต่ล่าสุดขาใครก็ตามค่ะ
ที่เป็นนักท่องเที่ยวบอกไปไปอยากจะไปกินผัดหมี่โคราช
ทำใจกันหน่อยตอนนี้เขาต้องขึ้นราคาแล้ว อ้าว
แล้วคุณดูไข่ไก่ก็แพง
ก่อนอันนี้คือแพงมากนะไข่
แล้วตอนนี้ราคาขึ้นอีกและ
ได้ข่าวมีแนวโน้มจะขึ้นอีก
ไม่ไหวแล้วพี่นักข่าวต้องขึ้นราคาเพิ่ม
บอกตรงว่าแหมแม้กระทั่งรู้ทั้งรู้นะว่าลูกค้าเนี่ยอาจจะมีหายไปบ้าง
แต่มันไม่ไหวสินค้ามันขึ้นราคากันไปหมดเลย
แล้วที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้วัตถุดิบที่เป็นไข่ไก่อะ
คือมันเป็นสูตรของเขาแล้วเขาแบกรับต้นทุนไม่ไหวแล้ว
นี่คือผัดหมี่ร้านแมนโร่นะคะ นี่นี่นี่อ่าราคาจากเดิมคุณผู้ชม
ธรรมดา ห้าสิบ บาท ขอปรับเป็น หกสิบ เขาบอก ใครสั่งพิเศษจาก
ต้องขอปรับเป็นเจ็ดสิบก็แล้วกัน เออเข้าใจเราเองก็เข้าใจเขานะนะคะ โอเคเราเห็นใจ
เอาจริงราคามันก็ต้องสูงกว่านี้นะคะก็ประมาณนี้แหละ ครับ
จานละหกสิบห้าพิเศษเจ็ดสิบห้าบาท พี่ที่เป็นเจ้าของร้านค่ะ
คุณนะคะนันนพัฒน์พิมพิสารอายุห้าสิบสามปีพี่เขาบอกว่า
ต้องขอจริงนะลูกค้าตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา
เขาปรับมาละสิบบาทไม่ว่าจะเป็นสั่งธรรมดาสั่งพิเศษ
พี่ไม่ไหวอะเพราะว่าราคาวัตถุดิบมันขึ้นไปหมดซะทุกอย่าง
ทั้งผักทั้งไข่ไก่ ร้านเนี่ยเปิด มานานกว่าสี่สิบสี่ ปี แล้ว ก็ต้อง ปรับตัวตาม
ใช้ไข่ไก่เบอร์สามแล้วบอกเลยจากราคาเดิมมาไข่อะแผงละเก้าสิบ
ตอนนี้พี่ซื้อแผงละร้อยยี่สิบแล้วน้อง นี่ร้านขายไข่ไก่เจ้าประจำ
มาบอกอีกต่างหากว่าเดี๋ยวไข่จะขึ้นราคาอีกแล้วนะ
พี่ก็บอกโอ้โหถ้าจะขึ้นอีกเขาปรับไม่ไหวแล้ว
เพราะถ้าเกิดว่าปรับราคาอีกเดี๋ยวลูกค้าจะหาย
แล้วเห็นใจลูกค้าด้วยอะตอนนี้ใครผ่านไปอยากจะแวะไปอุดหนุน
ก็เข้าใจเขาหน่อยก็แล้วกันนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นไทยน่ากินมาก น่าทานมาก
โอ้โหดูห่อไข่ซะแบบหิวเลย

ฮะทานได้อีก นะครับ